ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดตราดนะครับมีหนุ่มขับเรือคนหนึ่งจะไปบ่อเลี้ยงปู
ระหว่างทางเนี่ยฝนตกหนักมองไม่เห็นทางนะฮะ
เรือเสียหลักพุ่งชนกิ่งไม้แล้วเขาก็ตกลงไปในน้ำ

สมาคมตราดพุทธสงเคราะห์เนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปช่วยกันนะครับ
ที่คลองท่าตะเภาหมู่สองตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับชื่อว่านายบุภาบุญเหลืออายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
พี่ชายก็ไปช่วยงมศพน้องชายนะครับแล้วก็เป็นคนที่เจอศพน้องชายด้วยนะครับ
พี่ชายชื่อนายทงชัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณแปดโมงเช้าเนี่ย
บุภาน้องชายขับเรือหางยาวจะไปบ่อเลี้ยงปูในป่าชายเลน
ริมลำคลองท่าตะเภานะฮะ ทีนี้ไปแล้วจนบ่ายยังไม่กลับบ้าน
ก็เลยเริ่มแปลกใจนะครับพาชาวบ้านกันเนี่ยมาช่วยกันออกตามหา
มาถึงจุดเกิดเหตุใกล้กับจุดที่ทำบ่อเลี้ยงปูแล้วเจอเรือเร็วของน้องชายเนี่ย
แต่ว่ามันคว่ำอยู่นะฮะก็เลยคิดว่าต้องจมน้ำแน่ก็เลยช่วยกันหานะครับ
ที่นี่ความลึกเนี่ยประมาณสองเมตรนะฮะหากันอยู่นานนะครับ
สุดท้ายเนี่ยนายทงชัยบอกว่ามันพีคที่สุดก็คือตอนเจอศพน้องชายนะฮะ
คือเขาเนี่ยดำน้ำลงไปแล้วเท้าเนี่ยไปเหยียบศพทีแรกเขาคิดว่าเป็นท่อนไม้
ทีนี้พอเหยียบลงไปแล้วเนี่ยลักษณะเขาบอกมันชัดเจนเลยคือมือเนี่ยคว้าขาเขาไว้
ทีแรกเขาตกใจมากนะฮะแต่ก็ทำใจนะคิดว่าเออไม่ใช่ใครอื่นนี่คือน้องเราเอง
น้องเราคงอยากขึ้นจากน้ำแล้วแหละนะครับเลยมาเกาะขาเรา ก็ทำใจดีสู้เสือ
แล้วก็ตะโกนเรียกคนอื่นให้มาช่วยกันเอาศพน้องชายขึ้นมานี่ฮะ
ตกใจ แล้วผมก็คิดในใจว่าจะตกใจไปทำไม กับน้องกู น้องผมอ๋ออ๋ออ๋อหมายถึง
หมายถึงเหมือนมือเขามาคว้าขาเรา แน่ผมเหยียบแล้วผมเหยียบซ้ำ
แล้วเลยผมครั้งที่สองที่ผมเหยียบไปมือคล้องขาผมติดเลยผมจับขาขึ้นมา

ลงก็ดำไปจับติดเลยจับขาดึงมาเลย ครับเพราะผมรู้ว่าเป็น เออจับดึงขึ้นมา
เขาก็ยืนยันว่าจับขาเขาจริงนะฮะ
ทางตำรวจก็ไปสอบปากคำญาติญาติกับเพื่อนนะฮะ
คือญาติของผู้ตายไม่ติดใจเอาความนะครับ
ว่าสาเหตุก็คงจะเกิดจากอุบัติเหตุเรือไปชนนะครับ
แล้วก็คว่ำเขาก็ตกลงไปในน้ำนะฮะ
จังหวะนั้นก็คงจะช่วยเหลือตัวเองไม่ทัน